ได้เห็นนะเรื่องราวของคนทำดีเยอะแยะมากมายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ทำดีได้โดยเฉพาะคนที่อยู่ในตำแหน่งอย่างนายอำเภอ
ที่จังหวัดสกลนครท่านนี้ค่ะได้ฉายาว่าเป็นนายอำเภอขาเลาะ
พอเลาะไปนู่นเลาะไปนี่เลาะไปทำอะไรไปรู้จักกันค่ะ
นายอำเภอท่านนี้นะคะก็คือนายอำเภอภูนสุขทะแพงพันธ์ค่ะ
เป็นนายอำเภอผู้น่ารักที่เรียกว่าเห็นทุกข์ของชาวบ้านเป็นไม่ได้เลย
จิตใจดีมีเมตตาสงสารอยากจะช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านจากหนักให้เป็นเบา
ก็คือกรณีนี้คุณผู้ชมนายอำเภอไปที่บ้านของคุณวารุณีบึงสุวรรณอายุ สามสิบ ปี
อยู่กับลูกชายอายุเก้า ขวบ อยู่ที่ตำบลจันเพ็ญนะคะ คือเรียกว่าอาศัยอยู่ในเพิงสี่เหลี่ยมเล็กๆอะค่ะ เอ่อสามีครับ
ไม่รู้จะเรียกว่าบ้านได้ไหมล่ะแต่ว่าก็คือใช้เป็นที่หลับนอน
ใช้ป้ายผ้าใบเป็นไวนิวใช้ทำเป็นฝาบ้าน
สภาพก็ไม่แข็งแรงอย่างที่เห็นไม่มีที่ระบายอากาศเรียกว่าพอได้ซุกหัวนอนแหละ
ท่านนายอำเภอเห็นแบบนี้แล้วก็เลยประสานไปที่เหล่ากาชาติ
ท้ายที่สุดได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนก็ได้บ้านมาหนึ่งหลังนี่กำลังสร้างเลยค่ะ
โดยใช้งบประมาณ สองหมื่น สองหมื่น บาท เป็นงบค่าซ่อมแซม
ที่ถูกต้องตามกฎหมายก็มา แปรรูป มาซ่อมให้กับพระสัมพิยงไว้
ซึ่ง ฐานะยากจนอยู่คนเดียวตัวคนเดียวกับลูกนะ
อยู่บ้านที่เล็กๆมุงด้วย ป้ายไว้นี่
ทั้งหลังคาทั้งข้างๆก็ดูแล้วสภาพไม่สู่สุขลักษณะ
โอ้โหน่าดีใจแทนจริงเลยนะคะ
เรียกว่าการสร้างบ้านครั้งนี้สำเร็จได้นะคะ
เพราะได้รับความช่วยเหลือจากทั้งภาครัฐเอง
โดยงานในจังหวัดชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง
ก็บริจาคไม้บริจาควัสดุ
ใครไม่มีเงินทองไม่มีของก็ลงแรงช่วยกันสร้างบ้าน
เรียกว่าทุกคนมาช่วยกันแบบไม่คิดค่าใช้จ่ายเลย
ก็คาดว่า ยี่สิบแปด กรกฎาคมเนี่ยเร็วนี้ก็จะสร้างเสร็จแล้วนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นวันมหามงคลด้วยค่ะ

นายอำเภอท่านนี้ค่ะตระเวนไปช่วยเหลือชาวบ้านมาแล้ว

เลาะก็เหมือนแบบตระเวนไปนู่นตระเวนไปนี่

ภาษาอีสานนั่นเลาะเที่ยวตะเวนไปเรื่อย
ก็เรียกว่าทำให้เป็นที่ชื่นชมของชาวบ้าน
แล้วก็เป็นที่ชื่นชมของพวกเราด้วยนะคะ
ใครเห็นแบบนี้ก็ต้องปรบมือให้กับนายอำเภอพูนสุขทะแพงพันธ์คนนี้ล่ะค่ะ
อู้ว

แล้วก็เป็นนายอำเภอผู้สร้างจริง

ไม่ต้องไปตามหาในหนังในหนังในการ์ตูนอะไรหรอกนะ
คนข้างเราก็อาจจะเป็นฮีโร่ของเราได้เหมือนกันนะคะ